สื่อชื่อดังของเอเชียนะคะ ก็ให้เทียทรบุญมาทันค่ะ เป็นนักเตะยอดเยี่ยมติด หนึ่ง ใน ยี่สิบสี่ อันดับของเอเชียในปีนี้ค่ะ
โดยพิจารณาจากผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ปรากฏว่ามีรายชื่อของเจ้าอุ้มเทียทรบุญมาทัน
ซึ่งผลงานในรอบปีที่ผ่านมาค่ะเทียทรก็เป็นกำลังสำคัญ
ช่วยให้ทีมโยโกฮามาเอฟมารินอสคว้าแชมป์เจลีกพร้อมกับยิงไปสามประตูด้วยค่ะ
ส่วนรายชื่อนักเตะอื่นนะคะก็มีชื่อชาคุมิมินามิโนะนะคะนักเตะคนใหม่ของลิเวอร์พูล
ยูโตนากาโมโตของกาลาตาสรายค่ะซอนเฮิร์นมินนักเตะของเกาหลีใต้ของสเปอร์
อาลีมับคูฟนะคะนักเตะจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็มีเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเวียดนามติดเข้ามาด้วยอย่างเหงียนกวางหานค่ะ